เห็นว่าคนร้ายเห็นว่าแบบมันปลอดคนแล้วอะ

เราก็พยายามปัดป้องอะไรแต่มันก็ไม่สำเร็จ

ก็ไม่รู้ตัวหรอกผมก็ วุ่นอยู่กับกล้องของผมอะเนาะ

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตีจนเลือดเราอาบ
อย่างเงี้ยเราก็พยายามปัดป้องอะไรแต่มันก็ไม่สำเร็จ

แล้วก็วิ่งหนี ผมก็วิ่งหนีแบบวิ่งล้มลุกคลุกคลานชนต้นไม้อะไร
ก็ วิ่งเข้าไปในป่าไปหลบแบบผมก็กลัวเขาตามมาเนาะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้ว จนก็อยู่ในป่าแล้วก็แบบพยายามโทรหาเพื่อน เพราะว่าตอนนั้นโทรศัพท์ มันค้างอะไรสักอย่างนี่แหละ
ผมก็พยายามใช้คำสั่งเสียงนั่นแหละ โทรหาเพื่อนมันมีคนเดียวอะที่ที่โทรหาได้ตอนนั้น
หลังจากเขาทำร้ายร่างกายเราเราเสร็จเราทำยังไงต่อเขาเอาทรัพย์สินเราไปเลยก็
ใช่ครับผมก็ไม่รู้เลยว่าเขาเอาของอะไรไปตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
ทรัพย์สินของเราที่หายไปมีอะไรบ้างครับ ก็
ก็จะมีกล้องถ่ายรูปอะครับอ่าแล้วก็กระเป๋าเอยเลนส์อีกสองตัวขาตั้งกล้องอะไรอย่างเงี้ย
กระเป๋าตังค์อะไรเขาเอาไปหมดเลยที่แบบมันวางอยู่พื้นอะไรเงี้ย

คือเขาก็ไม่ได้รู้จักอะไรกันมาก่อน ไม่ไม่
เลยครับก็แบบเหมือนชาวต่างชาติทั่วไปที่เจอกันอะไรอย่างเงี้ย

ก็เขาจะใส่เสื้อเสื้อมันๆนะเสื้อกีฬาครับสีดำ
แล้วก็กางเกงก็จะเป็นกางเกงขาสั้น กางเกงขาสั้นแบบเป็นผ้าร่มนะครับ
ใส่ชุดเหมือนเคยเคยเห็นชุดชุดคนที่วิ่งเทรลไหมครับ

ถ่ายรูป วิวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็ไม่คิดว่าจะเป็นคนร้ายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทางตำรวจเขาว่ายังไงบ้างตอนนี้ อ๋อตำรวจตอนนี้ก็เขาก็ขึ้นไปสืบดู ตรงจุดเกิดเหตุแล้วครับ
แต่แบบเขายังไม่เจออะไร ก็มีแผลที่หัวครับที่ที่โดนกระทำนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณห้าหกแผลได้ แล้วเราได้รับบาดเจ็บอะไรตรงไหนบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็ออกได้แล้วครับ เพราะว่า เมื่อคืนเขาก็ให้ดูอาการประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ
แล้วก็เราก็เวียนหัวอะไรเขาก็ให้นอนต่ออะไรเงี้ย
รู้สึกว่านึกนึกถึงแต่คนร้ายอะครับนึกแต่ถึงหน้าคนร้ายอะไรเงี้ย
ตอนโดนไม้ตีหัวแล้วเราวิ่งหัวซุกหัวซุนอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกกลัวเหมือนกันนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป